คุณผู้ชมคะเวลาเราพูดถึงเรื่องของสายพวกสายสื่อสารสายไฟ

ไฟไหม้สายสื่อสารสายมันยุ่งไฟ
ใช่แต่คราวนี้เกิดขึ้นกับสายสื่อสาร

แล้วคุณป้าแกขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา
สายมันไปเกี่ยวหน้าป้าฟาดพื้นปากกระแทกพื้นปูน
เจอเหตุการณ์แบบนี้ ใช่ค่ะนี่แหละแล้วก็ชี้ให้ดูเลย สายนี้เหรอเส้นนี้เหรอ
จุดที่เกิดเหตุอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นี่คือคุณยายสิริรัตน์วงวรรณชัยนะคะ
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจเลยบอกว่าคุณตำรวจตำรวจสพเมืองอุดรนะ
นี่ดูสิสายสื่อสารพวกนี้โอ้ยเดินลงบันไดลงพักจะไม่ค่อยจะไหวแล้วอะ
เพราะอะไรล่ะประสบอุบัติเหตุมารถล้มทับขาด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงสี่แยกถนนอธิบดีนะคะตัดกับถนนหมักแข้ง
ในเขตเทศบาลนครอุดรธานียายใจเย็นๆเอานั่งเล่าให้ฟังหน่อย
มันเกิดอะไรขึ้นดูหน้าดูแก้มของคุณยายสิคะ
ยายเล่าให้ฟังแบบนี้ยายก็เป็นแม่บ้านที่ร้านอาหารเวียดนาม
คือเจ็ดสิบก็จริงแต่ก็ยังดูแข็งแรงอยู่นะคะ
ทีนี้เมื่อวันที่หกกุมภาเมื่อวันจันทร์เลิกงานช่วงประมาณหกโมงครึ่งตอนเย็นใช่ไหม
ยายก็ขี่มอเตอร์ไซค์จะไปซื้อของขี่มาทางถนนอธิบดี
มาจนถึงแยกจะเลี้ยวซ้ายไปถนนหมากแข้งแล้วเฮ้ยอะไรมันพันล้ออะไรมันพันล้อหลังจากนั้นมอเตอร์ไซค์ล้มค่ะหัวเนี่ยฟาดพื้น หน้านี่ครับ
ครูดกับถนนปากก็กระแทกกับพื้นซีเมนนั่นแหละรถทับขายายชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นยายยายยายโอเคไหมอะ
ยกรถออกแล้วก็ตรวจดูอ๋อไอ้ที่มันทำให้รถล้ม
ก็คือไอ้สายนี่แหละที่มันขาดแล้วมันก็ห้อยลงมานี่แหละ
ยายนะเอาสายสัญญาณออกจากรถนะแล้วก็ไปโรงพยาบาลไปทำแผลค่ะ
มันพันคารถเราทำให้รถเราไปไม่ได้เลยก็ล้มหงายตึ้งลงมาพันที่ไหนก็ไม่รู้ว่าจะทำให้เราล้มลงมา เขาล้มลง

ไม่ไม่มีมีมีสองคนก็มาช่วยดึงรถขึ้นให้แม่ถึงจะเอาขาออกจากรถได้ไม่อย่างนั้นรถมันทับทับขาเนี่ย
แม่บอกแม่เจ็บขาตรงนี้ครับ
โหโหนกแก้มขวากับริมฝีปากที่กระแทกแล้วคูดไปกับพื้น
ทีนี้หลังจากนี้จะยังไงต่อดีอะ
ยายบอกว่าอยากให้เจ้าของสายสัญญาณออกมารับผิดชอบ

คุณอาริยาสายสัญญาณไหนดิฉันก็ไม่รู้ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมเวลาสายสัญญาณที่มันห้อยลงมาแบบนี้ เออ
คือเจ้าไหนอะ เจ้าไหนเออ
เพราะว่าเขาต้องมาดูแลกันเองถูกไหมสมมุติ
เราเห็นสายสัญญาณอันนี้เราจะไปแจ้งไปแจ้งที่นึงแล้วให้มาเก็บไม่ได้นะ
เขาก็จะบอกว่าอันนี้เป็นของสายสื่อสารครับ
อันนี้ไม่ใช่สายไฟต้องให้เจ้านั้นมาดูแลมาเก็บสาย

ทีนี้อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอามาตรวจสอบมาดูแลหน่อย

ตำรวจก็เลยมาดูเลยค่ะตรงสี่แยกถนนอธิบดีเนี่ยนะ
เจอสายแบบนี้ตำรวจก็หยิบมาดู
บางส่วนโดนเอาไปผูกโยงไว้ที่เสาแล้วที่มุมถนน
ตำรวจก็เอาสายสัญญาณมาตรวจสอบ
แล้วก็ต้องมาให้เขาเก็บสายจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุซ้ำอีกนะคะ